ไหนวันนี้เราก็พูดถึงการครบรอบของคุณแม่พึ่ง
พุ่มพวงใช่ไหม พูดถึงเรื่องผึ้งกันเลยดีกว่า ผึ้งเวลามันไปทำรังที่ไหน ค่ะ เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
ชาวบ้านเขาก็เชื่อว่าจะมาให้โชคให้ลาบ
ถามหน่อยไปทำที่ไหนแล้วทำรังใหญ่แค่ไหนไปดูกันเลยครับ
คุณผู้ชมเคยเห็นผึ้งทำรังแปลกๆบ้างไหมครับ ถ้ายังวันนี้เราจะพาไปดูเพราะนอก
จากพึ่งจะไปทำรังในที่แปลกแล้วยังเชื่อว่ามาให้โชคด้วย
มาดูความแปลกกันที่พึ่งทำรังบนเตาแก๊ส
โอ้โห

แขนสแตนอัพเลยครับคุณผู้ชม
เมื่อสาวเจ้าของคลิปได้ถ่ายคลิปนาทีสุดขนลุก
เผยให้เห็นถึงพึ่งนับพันมาทำรังบนเตาแก๊สภายในบ้านของเธอ
โดยเธอเล่าว่าเธอเนี่ยจะเข้ามาทำอาหารตามปกตินั่นแหละ
แต่พอมาถึงตรงถังแก๊ส
เป็นต้องตกใจเพราะเธอเห็นฝูงพึ่งนับพันมาทำรังที่เตาแก๊สใบนี้
ซึ่งเธอคิดในแง่ดีว่าเอ๊ะผึ้งพวกนี้นั่นแน่อาจจะมาให้โชคกับเธอก็เป็นได้
โดยเธอก็หวังว่าพึ่งฝูงนี้จะรีบอพยพไปที่อื่น
หากไม่ยอมแล้วก็ก็คงต้องตามเจ้าหน้าที่มาจัดการ
ไปต่อกันที่เพิ่งมาทำรังในกางเกงยีน
โอ้โห เห็นแบบนี้แล้วใครจะกล้าเอาไปใส่ล่ะครับเนี่ย
นี่มันกางเกงยีนนะไม่ใช่ต้นไม้เออ
นี่อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละครับ
ฝูงพึ่งเนี่ยเข้ามาทำรังที่กางเกงยีนตัวนี้ทั้งหมดนับได้หนึ่ง

ทางเจ้าของคลิปเล่าว่ากางเกงยีนตัวนี้เป็นของคุณพ่อที่เพิ่งซื้อมาใหม่ๆ
แต่พึ่งนะสิครับดันมาทำรังซะงั้น
ตัวเก่าเนี่ยแม่ก็ไม่ไปทำนะโอ้ย
หัวจะปวดจริงเลย
ชาวเน็ตก็แห่เข้ามาซูมพร้อมเข้ามาคอมเมนต์ถามถึงขนาดเอว
และรุ่นของกางเกงยีนกันยังไม่ขาดสายเลยแหละครับ
แถมเจ้าของคลิปยังบอกอีกว่ามีโชคจากกางเกงยีนตัวนี้ในช่วงที่เพิ่งมาทำรังหลายงวดแล้ว
ไปดูกันต่อกับพึ่งทำรังในหมวกคน
โอ้

เห็นแล้วสุดจะบรรยายเลยนะครับ
เพราะว่ามีพึ่งจำนวนไม่น้อยเลยนะ
มาทำรังในหมวกที่คนเนี่ยสวมอยู่

ว่าแต่เฮ้มาได้ยังไงก่อนล่ะเนี่ย
ปกติเนี่ยเคยเห็นพึ่งจะมาทำรังบนต้นไม้ใช่ไหม
หรือว่าเอ๊ะไม่ก็ทำรังในบ้านแต่นี่ล่ะสิเตย
ทำไมมาทำรังในหมวกคนแบบนี้ได้ล่ะครับเนี่ย

ชาวเน็ตเขาก็เชื่อว่าเอ๊ะนี่อาจจะเป็นโชคลาภก็ได้
งานนี้ชาวเน็ตบอกว่าอายุคนใส่หมวกต้องมาแล้วล่ะ
เฮ้ยอยู่ด้วยครับ
จะได้นำไปขอโชคขอพรตามความเชื่อกันนะครับ
แต่แต่สุดท้ายเนี่ยต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับคุณผู้ชม โอ้ย อะยังไงซะเจอผึ้งก็อย่าไปทำร้ายเขา ดูแลเขาให้ดี นานๆเขาจะมาที ค่ะ จ้า ผึ้งจะได้ไม่ต่อยเนาะ